อะเข้ามาเลยลูกเข้ามา ครบหรือยัง
เร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว